เอาย้อนไปดูหน่อยนะบรรยากาศของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของแต่ละพักที่เขาไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
ไปดูอารมณ์ตอนไปลงคะแนน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูอารมณ์ตอนที่หลังจากนับคะแนน

ลุงป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์พลังประชารัฐ

ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มจำใสที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด
เต็นต์วังสวนวังทองหนึ่งเขตวังทองหลางครับ
ท่านก็ไปต่อคิวเหมือนประชาชนทั่วไปนะครับ
ท่านบอกว่าดีใจเห็นประชาชนตื่นตัวออกมาเลือกตั้ง

แต่ไม่รู้ว่าท่านจะเลือกใครแล้วท่านก็หัวเราะ

อ้าวส่วนลุงตู่ครับเมื่อเช้าวานนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ

ใช้สิทธิเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบ
เต็นต์ใต้ทางด่วนซอยปฏิพัฒน์ห้าเขตพญาไทย
ก็อารมณ์ดีเหมือนกันนะครับตอนเช้ายังอารมณ์ดีนะครับ
แล้วก็ยิ้มแย้มให้กับสื่อมวลชนขณะที่ท่านหย่อนบัตรนะครับ
นี่ฮะบรรยากาศของ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าวานนี้
พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบ สื่อมวลชนที่ถามว่าท่านมีความมั่นใจแค่ไหนอะไรในตอนนั้น

ช่วงที่จะขึ้นรถกลับมีพี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
เดินมาใกล้แล้วตะโกนเสียงดังเลยนะครับ
ผมรักนายกครับผมรักท่านนายกรักนายกครับผม
นี่ฮะเมื่อวานนี้ก็เป็นเสียงของพี่วินคนนี้ที่ให้กำลังใจลุงตู่ไป
ไปดูพิธาลิ้มเจริญรัฐครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลครับ
เมื่อวานนี้ถือเลิกเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีทำไมต้องสามสิบเอ็ดนาทีอะ
หมายเลขพรรคไงอ่าหมายเลขพรรคไง ลงคะแนนที่เขตสี่หน่วยเลือกตั้งที่สิบปากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเขตทวีวัฒนาครับ
คุณพิธาบอกกำลังใจดีเลยนะมีกำลังใจดีก่อนออกจากบ้านเพราะอะไรครับ
ได้คุยกับน้องพี่พิมนะครับก็สัญญากับลูก สัญญากับลูกบอก
อ๋อเหรออ๋อ อ้าวอ้าวนี่แหละครับก็อยากให้ประชาชนนะครับท่านพูดตอนนั้นบอกออกมาใช้สิทธิ์กันให้เยอะที่สุดเออ ค่ะ
แล้วก็ย้ำว่าอย่าดูถูกคนรุ่นใหม่ครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
มากับพี่สาวนะครับคุณเอมพินทองทาคุณากรวงนะครับแล้วก็คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร
ลานกีฬาหมู่บ้านเคหะธานีสามเขตคันนายาวครับ
นางสาวแพทองทานครับบอกยินดีนะครับ
ที่เห็นคนมาใช้สิทธิ์กันเยอะมาก
หนึ่งเสียงก็มีความหมายสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะส่วนตัว
คือคุณอุ้งอิ๊งบอกไม่ได้ถือเคล็ดอะไรในการใช้สิทธิเลือกตั้ง
เพียงแค่กราบแม่แล้วก็ได้กราบคุณพ่อนะครับ
ไปด้วยนะครับคุณพ่อเนี่ยก็ให้กำลังใจบอกให้พักผ่อนเยอะ คุณแม่
ไปดูเสื้อของคนนี้ เสื้อของคนนี้ อ่า
คุณอนุทินชาญวิรากูลครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย
ใส่ผักชีเหรอเสื้อผักชีหรืออะไร ผักชีบ้านเลยตีตาแตกเลยดอมเออแม่ มาที่หน่วยเลือกตั้งนะครับ
เวลาบ่ายสองโมงนะเขตเลือกตั้งที่สองที่ศาลากลางหมู่บ้านไทยเจริญตะบนอีสาน
อำเภอเมืองบุรีรำนะครับก็สีหน้ายิ้มแย้มยิ้มเพราะว่าเสื้อท่านด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะนี่แหละฮะนักข่าวถามว่านี่ตั้งใจสวมเสื้อลายนี้มาเลยใช่ไหม
ว่าไงคะ เออ หัวเราะรวดเลยหัวเราะรวดชอบใจเลยนะแล้วก็ขึ้นรถกลับไปนะครับค่ะ
ไปดูคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์
ท่านไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนพิบูลวัฒนาเขตพญาไทนะครับ
ท่านไปใช้สิทธิล่วงหน้าที่จังหวัดพังงาตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมแล้วนะครับ
ที่มาในครั้งนี้คือมาสังเกตการณ์เฉยขออภัยไม่ได้มาเลือกตั้งนะ
เพราะว่าใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วมาสังเกตการเลือกตั้งก็เห็นว่าคนมาใช้สิทธิอย่างคึกคักนะครับ ค่ะ
ท่านบอกว่าถือเป็น สัญญาณที่ ดีของ ประเทศชาติ แล้วก็ ระบอบ ประชาธิปไตยครับ เออขอไม่ พูดตรงนี้วันนี้ได้ ไหมครับ เพราะว่า คงจะไม่เหมาะที่จะพูดแล้ว
ได้เห็นบรรยากาศนะคะแคนดิเดตผู้นำพรรคของพรรคใหญ่ๆพรรคสำคัญเนี่ยออกมาเลือกตั้งกันเมื่อวาน